ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันครอบครัวนี้ครอบครัวสหวงค่ะ
แม่มะลินะคะน้องมะลิแล้วก็แม่โบนะคะ
แม่โบเนี่ยบอกเลยว่าพูดยากจริงๆนะคะสำหรับเรื่องที่พ่อปอนั้นจากน้องมะลิไปแล้วนะคะ
ซึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอยากจะให้รู้ความจริงเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กล้าบอกจริงๆนะคะ คือน้องเริ่มโตแล้วใช่ไหมก็เริ่มถามใช่ไหมคุณ
พี่โบก็เผยว่านะตั้งใจจะบอกเมื่อน้องโตกว่านี้นะ
แต่ด้วยสภาพสังคมแวดล้อมที่น้องเจอนะมีการรับรู้เร็วกว่าที่คิดค่ะ
ผสมกับที่ตัวน้องเองค่ะก็ถามถึงพ่อปอบ่อยมากเลย
เจ้าตัวค่ะเลยตัดสินใจที่จะบอกความจริงให้น้องมะลินะคะได้รับรู้เร็วนี้
แล้วก็เชื่อว่าลูกสาวจะเข้มแข็งพอกับความจริงนี้ค่ะ

ตื่นเช้าเนี่ยทุกเช้าประมาณแบบทำไมหนูไม่มีพ่อ

แล้วก็ไปอยู่กับครอบครัวของน้องน้องชายพี่ปอค่ะ
นั่งรถไปก็มีอาป๊อปขับรถมีอาเบ้นนั่งข้างหน้าแล้วก็มีปลาวานนั่งข้างหลัง
เนี่ยหนูก็อยากให้พ่อมาขับรถคันนี้แล้วให้แม่นั่งข้างแล้วหนูก็อยู่ข้างหลังแล้วเราก็ขับไปเที่ยวกันคิดว่าประมาณเดือนสองเดือนโบจะบอกอะค่ะพยายามบอกเขาก่อนว่าคุณพ่อหนูเป็นใคร คุณพ่อทำอะไรไว้บ้าง
วินาทีสุดท้ายที่ไม่มีคุณพ่อคืออะไร
โบว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ต้องเรียนรู้อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
คือมาริยาเสียใจเสียใจอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่โบให้ความสำคัญก็คือหลังจากที่มะลิเสียใจ

มั่นใจว่าด้วยความเป็นมะลิทุกวันนี้นะคะ
มั่นใจว่าเขารับได้
หลายคนก็วิจารณ์กันไปนะว่าเออทำไมไม่บอกความจริงสักที
เรื่องมันมาถึงป่านนี้แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะ
ครอบครัวใครก็ครอบครัวเขาเขาอาจจะต้องรอให้มันพร้อมซะก่อนนะคะ